นี่มีคนถ่ายคลิปเอาไว้ได้ด้วย ก็ยังคิดกันอยู่ว่าโอ้โหรับผิดชอบกันไหวไหมเนี่ย ค่ะ
หลังจากนั้นก็พยายามที่จะสอบถามกันว่าเออตกลงแล้วรถกระบะแต่งซิ่งคันนี้เนี่ย ยังไงกันจ่ายไหวไหมจะทำยังไงกันดี
เมื่อวานนี้เนี่ยเราได้คุยกับญาติของคนขับรถกระบะ เพราะคนก็บอกว่าเอ๊ะ เอาไปซิ่งหรือเปล่า
หรือว่าไปมีอะไรตรงไหนมาแล้วก็ไล่ตามกันมาแล้วก็ไปชนท้ายเขาหรือเปล่า
เมื่อวานเนี่ยญาติของคนขับกระบะที่เขานั่งไปด้วยบอกกับทีมข่าวของเรานะครับบอกว่า
เหตุการณ์นี้เนี่ยไม่ได้เป็นการแบบซิ่งแข่งกันแล้วก็ไปชนท้ายกันไม่ใช่เลยนะ
รถกระบะที่นั่งกันไปเนี่ยคือไปทำธุระ ไปกันหลายคน
ขับด้วยความเร็วก็ประมาณ หนึ่งร้อยสิบถึงหนึ่งร้อยยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง
ช่วงเกิดเหตุกำลังจะแซงขวาแต่คันหน้าเนี่ยโรสลอยเนี่ยเบรกกระทันหัน
กระบะคันนี้ก็เลยพุ่งชนท้ายจากนั้นก็ลงมาพูดคุยกัน
ฝ่ายของคนขับรถโรสลอยเป็นหญิงสาวชาวจีนนะฮะเธอบอกว่าเธอผิดเอง
เพราะเธอเบรกกระทันหัน ไม่ติดใจเอาความระหว่างกัน ต่างฝ่ายต่างแยกย้าย
ของใครของมันไปซ่อมกันเอง อ่านี่นะฮะ ค่ะ
โชคดีนะเนี่ย เจ้าของรถหญิงสาวชาวจีนเนี่ยเขาไม่ติดใจเอาความเขายอม
เพราะเขาเบรกกระทันหันเองแล้วก็ไปซ่อมกันเองแต่ท่านผู้ชมครับ
ปรากฏว่าวันนี้ฮะเป็นข่าวไปวันเดียวหญิงสาวชาวจีนเจ้าของรถ
โรสรอยคันนี้นะครับนี่เธอมากับทนายความนะฮะแล้วก็ล่ามด้วยนะครับ
ชาวจีนอยู่ในไทยอายุสามสิบแปดปี มีธุรกิจเกี่ยวกับพวกร้านอาหารในในประเทศไทยด้วยนะฮะ
ทั้งที่กรุงเทพแล้วก็พัทยานะครับเธอมาบอกว่าเป็นเรื่องเข้าใจผิดนะ
เธอไม่ได้ยอมความนะ เธอไม่ได้ยอมนะฮะ วันเกิดเหตุเนี่ย ค่ะ
พยายามสื่อสารด้วยการใช้ ไอ้แอปพลิเคชันในมือถือช่วยแปลภาษา มันก็เลยอาจจะคลาดเคลื่อนกัน
เธอบอกว่าเธอทำธุรกิจร้านอาหารอยู่ในไทยทั้งในกรุงเทพและพัทยา
วันเกิดเหตุสิบสามสิงหาคมเธอขับรถไปตามทาง
ด้วยความเร็วประมาณแปดสิบกิโลเมตรต่อชั่วโมงกำลังจะขับรถไปเข้าศูนย์
แต่รถคันหน้าของเธอเนี่ยเบรกกระทันหันเธอก็เบรกตาม
แล้วมีรถกระบะมาชนท้ายเธอ จนรถเธอไฟท้ายแตกกันชนแตก
อ่านี่เห็นไหมแบบนี้นะครับ
วันนั้นพอลงมาเธอก็พยายามสื่อสารกับคนขับรถกระบะ
บอกว่าให้ขับตามไปที่อู่ แต่สุดท้ายเขาไม่ได้ตามไป
แล้วมันมีข่าวมาว่าเอาเธอไม่ติดใจเอาความให้ไปซ่อมกันเองเธอบอกไม่ใช่เลย
บอกให้ตามไปที่อู่วันนี้ก็เลยตัดสินใจนะครับ
ให้ทนายความเนี่ยพามาพบพนักงานสอบสวนของตำรวจทางหลวงแปด
เพื่อยืนยันว่าจะเอาผิดกับคู่กรณี
เขาบอกว่ารถเขามีประกันอยู่คุยกันเหมือนเขาไม่ได้คุยภาษาไทยไม่ได้
ก็เลยประมาณของเขาคือว่ารถเขามีประกันอยู่
แบบนี้เราไปคุยกันที่ทางศูนย์ก็แล้วกัน
เขาก็เลยไปที่ศูนย์ไปรอรอแล้วก็นะครับ

เขาขับวันนั้นมันมีจี้กันมาก่อนไหมขับแบบปัดกันไปปัดกันมาไหม

กติครับปกติครับปกติครับผมถามแล้วครับ
อะไรนะ มีเบรกกระทันหัน
เขาไม่ได้ก็คือทยอยเบรกมาแหละครับรถอะครับมาเรื่อย
เพราะฉะนั้นยืนยันว่าไม่ได้ที่จะยอมนะฮะ
ก็ต้องรับผิดชอบต้องเอาผิดแต่ไม่ยอมตามมาที่อู่
ทุกผู้ชมครับฝั่งของรถกระบะคันนี้นะครับ

เพราะว่าหลังจากเป็นข่าวว่าอ๋อเขาไม่เอาความหญิงสาวชาวจีน
โรสลอยเนี่ยเขาบอกเขาเบรกกระทันหันเองก็แยกย้ายกันไป
รถคันนี้เนี่ยถูกส่งไปที่อู่แห่งหนึ่งอืมอ่านี่คันนี้นะฮะ
แล้วทางอู่เนี่ยนะก็โพสต์ภาพเอาไว้นะครับมีนี่คนที่อู่อยู่บนรถแบบนี้นะครับ
สวัสดีตอนเช้าวัยรุ่นโรสลอย อดีตอยู่ไม่นานแต่ตำนานอยู่ตลอดไป
เดี๋ยวจัดให้ครับพ่อน้องออร์นิว ค่ะ ออร์นิวไหนคะ
อ๋อนิวเขาบอกเป็นภาษาศัพท์วัยรุ่นเหรอ ค่ะไม่รู้เลย
เป็นคล้ายกับพวกแนวทรงซ้อมีกระบะอิซูซูหลักล้าน
เขาจะเรียกพ่อออร์นิวแม่ออร์นิวน้องออร์นิว
ผมไม่รู้เข้าใจผิดหรือเปล่าแต่ว่าเหมือนกับเขามี All New Isuzu
เขาบอกเดี๋ยวจัดให้พ่อน้องออร์นิวอ่านี่
แล้วก็มีแฮชแท็กชื่อเอาไว้ชื่ออู่นะฮะ อันนะชื่ออู่ อะไรนะ อันช็อปคาร์บอนบางแสน นี่อู่สี เอ็น ดี เจ็ดแปดเก้า การาดนะฮะ
ทีนี้เนี่ยมันก็มีดราม่าตามมาก็คือเอ้า ตกลงเนี่ยคุณไม่รับผิดชอบคันนั้นเขา
ความจริงเขาบอกว่าต้องรับผิดชอบให้เขา แล้วคุณเอารถของคุณมาเข้าอู่ ค่ะ
แล้วคดีมันยังไม่เคลียร์ตกลงมันยังไงนะฮะ
เจ้าของรถเองก็ให้ข้อมูลนะครับเจ้าของกระบะเนี่ยบอกว่าอ่า
ซุปเปอร์คาร์เนี่ยเขาขับกันเร็วอยู่แล้วอยากให้ไปดูกล้องที่มอเตอร์เวย์
เพราะซุปเปอร์คาร์เขาบอกอ่าโรสลอยเขาบอกเขาขับมาแปดสิบ อืม
อ่าเจ้าของบอกเขาขับมาเร็วแล้วเบรกกระทันหัน
ไม่เชื่อไปดูกล้องที่มอเตอร์เวย์ได้ ไม่มีใครเนี่ยอยากขับไปจี้ตูดรถซุปเปอร์คาร์หรอก
เห็นว่าเห็นว่าเป็นรถหรูเนี่ยก็ไม่กล้าจี้ตูดแล้ว
พร้อมกับบอกว่าตัวเขาเป็นวัยรุ่นสร้างตัวนี่
ขับรถแต่งแล้วชอบแต่งชอบขับรถ
แต่มันไม่เกี่ยวกับเรื่องรถชนท้าย บางคนไปเห็นบอกเอา ค่ะ
รถแต่งไงรถซิ่งไงเขาบอกไม่เกี่ยวมันต้องแยก
ฝั่งนั้นเนี่ยมาพูดว่าเขาเป็นคนผิดนะ
ความจริงแล้วฝั่งนั้นเบรกกระทันหันนะ
แล้วก็บอกว่าจะไปซ่อมเอง พร้อมฝากถึงคนที่มาคอมเมนต์มาต่อว่า
คนขับรถกระบะเขาเนี่ยว่าไม่รู้ความจริง
อย่ามาแสดงความเห็นไปเรื่อยเปื่อยอย่ามาดูถูกว่าเขาแค่ขับรถกระบะ
All New All New สำหรับเขาเนี่ยมันราคาเป็นล้าน
มาคอมเมนต์เนี่ยซื้อได้หรือเปล่าอ่านี่
คนขับกระบะเขาก็เลยฟาดเอาไว้แบบนี้ค่ะประโยคเหล่านี้ก็กลายเป็นทัวร์ลงนะฮะ
ทีนี้ทัวร์ลงเนี่ยคือคนขับกระบะตอนนี้ยังหากันไม่เจอ
ทัวร์ไปลงไปลงอู่ฮะอู่ที่คนขับกระบะ
เขาเอารถไปซ่อมนะฮะจนต้องลบโพสต์
ลบคลิปวิดีโอทิ้งไปก่อนเลยในตอนนี้เนี่ยอันนี้คลิปตรงนี้นะ

รถทัวร์ทั้งหลายนะครับ คุณจะขยันขยี้อะไร
เจ้าของรถก็เรื่องของคุณนะครับแต่ผมจะมาอ่า
สำหรับคันนี้นะครับว่าเขาเข้ามาเนี่ย
เขาต้องซ่อมอะไรบ้างนะครับ อย่างที่เห็นนะครับ
พวกฝาหน้าคาร์บอนนะครับ ไปหมดนี่ครับ
เจ้าของอู่นะคุณอันคุณอันนะอู่อันช็อปคาร์บอนบางแสน
บอกคุณจะทัวร์ลงไปทัวร์ลงเจ้าของกระบะอย่ามาทัวร์ลงอู่ผม
ผมก็ไม่รู้หรอกเขาเอามาให้ซ่อมผมก็รับไว้ซ่อมไง
ตอนนี้เป็นเรื่องเป็นราวขึ้นมาก็ มันก็ ซวยเลย ซวยเลยซวย
ทุกผู้ชมครับเราพยายามติดต่อเจ้าของรถกระบะนะครับ
แล้วก็ญาติญาติที่เมื่อวานนี้ญาติของเขายังให้สัมภาษณ์เราอยู่เนี่ยนะครับ
วันนี้ติดต่อไม่ได้นะครับไปที่อู่อันช็อปคาร์บอนบางแสนที่ชนบุรีนะฮะ
คุณอันบอกกับคุณจ๋าแจ่มสีผู้สื่อข่าวของเรานะครับบอกว่าเจ้าของรถกระบะเนี่ย
เขาขับรถมาเอามาแจ้งซ่อมตั้งแต่วันเกิดเหตุนั่นแหละสิบสามสิงหาคม
บอกเคลียร์กันแล้วคู่กรณีไม่เอาเรื่อง ให้ซ่อมได้เลย
ประกันรถเขาเนี่ยมันขาด ยังไงก็ลดราคาให้หน่อยก็แล้วกัน
ช่างก็มาประเมินราคาคร่าวดูแล้วทั้งหมดเนี่ยหนักคือแถวข้างหน้าแบบนี้ใช่ไหม
ฝากระโปรงอะไรพวกนี้เนี่ยก็ประมาณหนึ่งแสนบาท
แต่ก็ยังไม่ได้ตกลงกันแบบเบ็ดเสร็จเด็ดขาดแค่ประเมินราคาเอาไว้ก่อนนะฮะ
แล้วพอมีเรื่องมีราวตรงนี้เกิดขึ้นตอนนี้ทางอู่ก็ยังติดต่อเจ้าของรถกระบะไม่ได้เหมือนกัน
ช่างซ่อมที่อู่นะครับเป็นเจ้าของคลิปวีดีโอฮะที่ทัวร์ไปลงอะ
แล้วเขาบอกทัวร์อย่ามาลงเขาเลยไปลงเจ้าของรถกระบะนู่น
คุณธีรพัฒน์นะครับบอกว่าติดต่อเจ้าของรถไม่ได้เหมือนกันนะฮะ
ตอนนี้ทางอู่ยังไม่กล้าซ่อมให้นะฮะเพราะว่ามันยังมีประเด็นปัญหาอยู่
เอาลองฟังดูนะครับ จากการที่ว่า
เริ่มออก เราก็ติดต่อเขาได้แต่คือเขาไม่รับเราแค่นั้นเอง ครับผมใช่เขาน่าจะประมาณเครียดอยู่อะไรประมาณนี้หรือเปล่าครับ น่าจะประมาณนั้นครับ ไม่รับสายเลยใช่ไหมตอนที่มาทราบข่าวตกใจมากไหมว่าเขาไปชนรถหรูมา ก็ตกใจกันทั้งอู่เลยครับ ก็ตกใจกันอยู่ครับ ก็ไม่มีใครคาดคิดว่าจะเป็นรถคันนี้ อ้าว
เอาเป็นว่าเจ้าของรถกระบะคันนี้นะทางอู่เขาบอกเขายังไม่ซ่อมนะ มันยังคาราคาซัง อยู่ ค่ะ เรื่องมันยังไม่จบ

แต่เขาไม่ติดกล้องหน้ารถหลังรถอะไรกันเหรอ?
นี่สิ เออถ้ามีกล้องจะชัด
มีกล้องก็จะรู้เลยว่าใครถูกใครผิดยังไงเนอะ

กล้องมอเตอร์เวย์ก็มีมันก็จะรู้ว่า

หรือว่าใครไปจิ้มชนใครอะไรยังไงก่อน

สมาคมรถแต่งสรุปค่าซ่อม
โอ้โหเมื่อกี้กระบะแสนนึงใช่ไหม ค่ะ
อันนี้ท้ายนะกันชนท้ายเนี่ย
ไฟท้ายข้างละสามแสน

ข้างละนะ กันชนหลังเนี่ย
ฝากระโปรงหลังซึ่งมันจะมีเซ็นเซอร์ด้วยนะ
อีกสามแสนท่อไอเสียข้างหลังเนี่ยอีกแปด
คานแล้วก็อะไหล่ตัวถังด้านหลังเนี่ยอีก
แสนห้า อันนี้ไม่รวมค่าทำสีค่าอะไหล่นะ
อันนี้เฉพาะค่าอุปกรณ์ ค่ะ
แล้วถ้าเกิดโชครั่วอีกนะต้องจ่ายเพิ่มอีกหกแสน
ถ้าแบบเอาแบบเต็มแม็กซ์เลยเนี่ยค่าซ่อม สองล้านหนึ่งแสนแปดหมื่น
บาท อันนี้แบบยังไม่ได้ลด โอ้โหคือคือทางเจ้าของรถโรสลอยเนี่ย
มีประกันชั้นหนึ่งนะฮะ ซึ่งจากการประเมินเบื้องต้นเนี่ย
ทางประกันแล้วก็ทางอู่ที่เขาอยู่ในเครือเนี่ยทางศูนย์ของเขาเนี่ย
ประเมินว่ามันอาจจะอยู่ประมาณล้านสามมันไม่ถึงสองล้านหนึ่งหรอกนะไอ้
บางอย่างมันก็ไม่ต้องถึงขั้นเปลี่ยนอะไรเลยเนี่ยนะฮะหนึ่งล้านสาม
วันศุกร์เนี่ยจะสรุปราคาอีกทีนึงแล้วตำรวจเนี่ยจะเรียกทั้งสองฝ่ายมาเจรจากันด้วย
กำลังตรวจสอบว่าผู้หญิงชาวจีนเจ้าของรถคันนี้เนี่ยมีใบขับขี่ด้วยหรือเปล่า
เพราะเป็นคนจีนใช่ไหมมาขับรถในไทยก็ต้องมีใบขับขี่
แต่มันอาจจะแยกส่วนไง ค่ะหรือเป็นใบขับขี่อินเตอร์เหมือนเวลาเราไปต่างประเทศใช่ไหม
อาจจะเป็นไปได้แต่มันก็จะแยกส่วนมันน่าจะคนละส่วนกับเรื่องรถกระบะไปชนท้ายใช่ไหม
เพราะต่อให้เจ้าของรถที่เขามีประกันแล้วเขาบอกว่าเขาไม่ติดใจเอาความนะอืม
แต่ประกันเวลาเขาไปซ่อมรถให้คันที่มีประกันชั้นหนึ่งเขาก็ต้องไปเรียกเก็บกับคู่กรณี
ถ้าถ้าเกิดว่าคันนั้นเขาไม่ผิดใช่ไหมมันอยู่ที่ว่ากระบะคันนั้นเนี่ยโอ้โหทีนี้ยุ่งเลยจะเคลียร์ยังไง
ไม่น่าอะไรยังไม่เจอตัวเจ้าของรถกระบะเลยอะ ไม่ซ่อมแล้วมั้งกระบะคันนั้น
เดี๋ยวคงต้องรอฟังข่าวในวันศุกร์เขาจะเรียกเจรจากันนะฮะ ค่ะ ส่วนเหตุการณ์นี้ที่จังหวัด